เป็นเกมที่เก้าติดต่อกันในวันพรุ่งนี้ซึ่งก็ลุ้นทำประตูแรกนะครับ
หน้าคุณพ่อคุณแม่แล้วก็แฟนสาวก็คือคุณเมพิชชนาธิ์ครับ
การเดินทางไปดูการฝึกซ้อมนะครับ
อย่างที่เราทราบกันว่ามีโครงการที่จะพาผู้โชคดี
แล้วก็คุณพ่อคุณแม่รวมถึงแฟนสาวของชนะทิพย์สงกระสินนะครับ
คุณเมพิชนาสาขากรเดินทางไปติดตามการลงเล่นของเจนะครับ
ที่จะรับใช้ต้นสังกัดคอนซาเรซัปโปโร
เจอกับอาบิเด็กนิงาตะในฟุตบอลเจลีกพรุ่งนี้นะครับ
เพื่อการทำประตูแรกในเจลีกของตัวเอง
แล้วก็จะพยายามทำให้ได้เพื่อตอบแทนคุณพ่อคุณแม่
ที่มาให้กำลังใจรวมถึงเมพิชชนาธิ์
แต้มคือสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ

ก็อยู่นี่ก็เหมือนแบบเราก็ซ้อมยิงประจำอะไรอย่างนี้
ก็จะพยายามพัฒนาในจุดที่เรารู้ว่าอะไรควรแก้ไขอย่างนี้
ก็จะจะยิงให้ได้เพราะว่าพ่อแม่แฟนมาดูเนี่ย

ก็จะยิงเพื่อครอบครัวแล้วก็แฟนครับ

แล้วก็ยิงอย่างเดียวไม่ได้พอนะฮะ
ก็อยากชนะดีกว่า
ชนะทิพย์ครับยังฝากกำลังใจจากญี่ปุ่นมาถึงน้องๆ
แล้วก็สถานการณ์นั้นไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับ

เจก็บอกนะครับว่าไม่มีใครที่ไม่เคยแพ้
แต่ว่าทุกคนต้องสู้ต่อไปเพื่อกลับมาเป็นผู้ชนะ

พี่เจก็เป็นกำลังใจอยู่ทางญี่ปุ่นนะครับ
ก็ขอให้น้องๆ เอาบทเรียนในนัดที่พ่ายแพ้
ไปใช้ในนัดต่อไปเป็นแรงผลักดัน
ไม่มีใครไม่เคยแพ้ครับพี่เจ๊ก็เคยแพ้
แล้วก็ขอให้น้องๆลงไปเอาใจลงไปสู้
เราสู้เพื่อใคร เราสู้เพื่อคนไทย
ขอให้น้องๆทุกคน ได้รับชัยชนะ
แล้วก็สู้ๆ พี่เป็นกำลังใจให้

จำไว้ว่าเราคือช้างศึก ลงไปจัดการมัน ย้ำอีกครั้งนะครับนัดนี้นอกจากชนะสามแต้มไม่พอนะครับต้องยิงติมอร์เลสเต้ให้เยอะๆไว้ก่อนนะครับเพื่อจะได้เอาลูกได้เสียไปเทียบกับสายอื่นนะครับเพราะว่าตอนนี้กรณีของเรานั้นมีลุ้นในการเข้าที่สองนะครับที่ดีที่สุดนะครับอันดับหนึ่งเนี่ยแทบจะหมดสิทธิ์แล้วถ้าเกิดว่าเกมในวันนี้ไทยอินโดนีเซียเอาชนะลาวได้นะครับเราก็จะต้องลุ้นที่สองให้ดีที่สุดอย่างเดียว
นะครับเพราะว่า head to head เราก็เป็นรอยอินโดนีเซียอยู่แล้วเข้าสัญญาณนะครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเริ่มแข่งขันเวลา
สิบเก้านาทีสำหรับทีมไทยกับตีมอร์
วันนี้ต้องลุ้นเชียร์นะครับนัดดีกาของทีมไทยแล้วนะครับ